จากกรณีที่แหม่มโพดำได้โพสต์เรื่องราวของพยาบาลสาวชลบุรี
ที่ได้ประสบเหตุมีคนร้ายกระชากระเป๋า
ทำให้รถจักรยานยนต์ของเธอล้ม

มีการแชร์ต่อกันไปว่าขอความช่วยเหลือหน่อย

ก็เลยมีการแชร์เรื่องนี้ต่อกันไปนะคะ
คนร้ายเนี่ยได้เงินในกระเป๋าของเธอไป
แล้วก็ยังเอาแหวนที่อยู่ในมือของเธอ
เอาไปด้วยสลึงหนึ่งเธอล้มไปแล้วอะนะ

จับคนร้ายได้นำคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

รอรุมสาบแช่งแล้วก็บิดแล้ว

กฎหมายไทยอยากจะให้เอาผิดแรงหน่อยได้ไหม
เพราะคนร้ายคนนี้เคยก่อเหตุมาแล้ว

แล้วก็กลับมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
ไปดูบรรยากาศการทำแผนวันนี้กันหน่อยค่ะ

ขณะตำรวจภูทรเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
คุมตัวนายวิชิตศรีสวัสดิ์อายุสามสิบแปดปี
ผู้ต้องหาขึ้นรถกลับหลังทำแผนเรียบร้อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นกรณีที่เพจดังค่ะ

มีใจความว่าพยาบาลสาวชนบุรีเคราะหร้าย

ศีรษะกระแทกพื้นเลือดคั่ง

ก็เลยมีการแชร์เรื่องราวเหล่านี้กันไป
พยาบาลสาวที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชื่อว่านางสาวนันทพรบุญประสบ

แผนกวิสัญญีของโรงพยาบาลมะเร็งชนบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือเธอกำลังขี่รถจักรยานยนต์

ใกล้กับโรงงานบำบัดน้ำเสีย
ก่อนจะถึงโรงพยาบาลมะเร็งเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะคะ
นายวิชิตคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็กระชากระเป๋าทำให้รถของพยาบาลเขาล้มลง
สมองได้รับความกระทบกระเทือนคนร้ายเอากระเป๋าไป

และอย่างที่บอกถอดแหวนในนิ้วมือไปด้วยนะคะ
น้ำหนักหนึ่งสลึงแล้วก็หลบหนีไป

ค่ะก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลชนบุรี
สุดท้ายติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้

นายวิชิตไปกบดานอยู่ที่บ้านในตำบลเสม็ด

แต่ติดไม่กี่ปีก็ออกมาก่อเหตุอีกค่ะ
คืออยากให้กฎหมายลงโทษถึงที่สุดค่ะ

คือโทษที่จำคุกสามเดือน
สามารถกลับออกมาก่อเหตุได้อีก

เขายังทำมาหากินอยู่แถวนี้
เหยื่อที่สำคัญที่สุดในระแวกนี้

หลายคนแล้วค่ะ

วิชาชีพนี้บางที จะต้อง

ทำงานไม่เป็นเวลานะคะ

ช่วยดูแล้วก็อาจจะมีกล้องติดตั้ง

เขายังต้องหาเงิน
ช่วยเหลือครอบครัวอีกเยอะนะคะ
ยังไงก็ขอฝากให้ทางตำรวจช่วยจัดการในกรณีเคสนี้คือไม่อยากให้เขา ต้องบอกจริงไม่อยากให้เขาอยู่บนโลกนี้แล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขากลับมาเขาก็ต้องมีคดีอย่างนี้อีก ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคุณ
ทพรพยาบาลสาวที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยยังรักษาตัว

เลือดคั่งในสมองยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะมีคุณแม่ก็คือคุณชวนบุญประสบแล้ว
ก็ญาติญาติคอยเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ